เชื่อว่าตอนนี้นะคะประชาชนชาวไทยมากกว่าร้อยละห้าสิบ
กลัวกลัวโควิดแต่มีบางคนเขาไม่กลัวเขาบอกแล้วนะคะ
อย่าไปรวมตัวกันบางคนก่อนหน้านี้กินหมูกระทะ
ยังมีที่อุดรตั้งวงดื่มเหล้าก็มี
รายล่าสุดอุดรธานีค่ะ เล่นไพ่ไพ่ป๊อกแปดหนาวเก้าสบาย
เจ้าหน้าที่บอกว่าไม่สบายแล้วนะเดี๋ยวจะตามไปจับกลุ่มนะคะ
แล้วก็เข้าไปทลายแบบนี้นะคะนี่คือบรรยากาศตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไป
ในจุดที่ประชาชนเขาร้องเรียนมาและห้องแคบแบบนี้
เข้าไปอยู่กันตั้งหลายคนเนี่ยนะคะมันเสี่ยงนะคะ
เจ้าหน้าที่ที่เข้าไปทำหน้าที่คือฝ่ายปกครองร่วมกับตำรวจอุดรธานีค่ะ
บ้านหลังนี้อยู่ในหมู่บ้านศรีบุญเรืองตำบลบ้านตาดเนี่ยนะคะ
ชาวบ้านเขาร้องเรียนไปบอกมีคนเปิดห้องเล่นไพ่ในบ้านหลังหนึ่ง
เจ้าหน้าที่ไปถึงค่ะพบนักพนันมีทั้งผู้ชายมีทั้งผู้หญิง
พอไปถึงเขาเด้งออกจากวงไพ่ค่ะไปซ่อนอยู่ตามห้องต่างภายในบ้าน
ตำรวจเปิดทุกห้องเลยไปเอาตัวออกมาได้ทั้งหมดสิบสี่คน
สวมใส่หน้ากากอนามัยแต่การที่คุณอยู่ใกล้กัน
ไม่ได้หมายว่าไม่ได้หมายความว่าคุณจะปลอดภัยเนี่ยนะคะ
จากการตรวจค้นพบไพ่หลายสำรับชิปในการเล่น
โต๊ะเก้าอี้กระจาดพลาสติกโดยนางทิพพวันคงศูนย์เนิน
คงสูงเนินรับเป็นเจ้ามือแล้วก็เป็นเจ้าของบ้านด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวไปกันเลยค่ะสิบสี่คนไปโรงพักดำเนินคดีค่ะ